ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่ทำให้ชาวชุมแพจังหวัดขอนแก่น
เขาไม่สบายอกไม่สบายใจแล้วก็เป็นเรื่องที่กระทบกระเทินจิตใจเขาด้วย
เขาบอกว่าหมดศรัทธาและเอือมระอามากถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณค่ะพระสงฆ์ค่ะกิจของสงฆ์ไม่ทำวันกินแต่เหล้าเมาอารวาส
วันดีคืนดีล่าสุดค่ะไปถือมีดปลายแหลมสักประมาณหนึ่งฟุตนะคะ
ควงมีดปลายแหลมจะไปทำร้ายชาวบ้านด่าทอชาวบ้านด่าไปถึงพ่อแม่เขานู่น
ล่าสุดชาวบ้านบอกว่าไม่ไหวนะคะพระรูปนี้ถูกรุมสกรรมจนทั้งได้รับบาดเจ็บเนี่ย
นี่คือสภาพสุดท้ายค่ะ และท้ายที่สุดกว่านั้นคือต้องเดือดร้อนถึงตำรวจแล้วก็กู้ภัย
หางานให้ตำรวจไหมนั่น โอ้ยตำรวจก็อยากอยู่เฉยๆบ้างนะดูสิ
นี่ค่ะตำรวจแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบเหตุนะคะแล้วก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วค่ะ
พระรูปนี้ชื่อว่าพระสุภชัยศรีทองอายุหกสิบห้าปีเป็นพระของสำนักสงฆ์วัดสว่างแสงธรรม
บ้านโนนศิลาหมู่สี่ในเขตเทศบาลเมืองชุมแพนะคะพอปฐมพยาบาลเสร็จปุ๊บที่จุดเกิดเหตุ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมแพเลยค่ะเราไปถามนายปาริศดีนัก

ล่าสุดก่อนที่จะมาเป็นภาพนี้ภาพสุดท้ายแล้วก็ตัดไปเลยเนี่ยนะคะ
คือพระสุภาชัยเนี่ยถือมีดปลายแหลมยาวสักประมาณหนึ่งฟุตออกไปด่าทอชาวบ้านกลางหมู่บ้านเลยค่ะ
แล้วด่าลามปามไปถึงพ่อแม่เขาอะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าทนไม่ไหวแล้วเจอแบบนี้คงไม่มีใครทนนะคะ
ก็เลยก่อเหตุทะเลาวิวาสชกต่อยกัน
จนกระทั่งฝ่ายพระเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส

หลังจากที่ปฐมพยาบาลเสร็จปุ๊บตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยซิว่าพงหญ้าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
พงหญ้าท้ายกุฏิค่ะคุณคะหลักฐานทนโทษมาก
ไปพบขวดเหล้าขาวขวดเบียร์จำนวนมากอยู่ในกระสอบปุ๋ยสักประมาณสองกระสอบ

ดื่มไปเท่าไหร่แล้วดื่มหนึ่งกระสอบนี่ดื่มเดือนเดียวหรือหนึ่งสัปดาห์นะ
นั่นสิคุณเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องมีการถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนเรื่องของคดีความเดี๋ยวจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนให้ละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็แน่นอนนะคะว่าเรื่องของคดีความก็จะต้องดำเนินคดีไป
ส่วนเรื่องของการจับศึกนั้นเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนะ

สิ่งที่ทำนี่ไม่ใช่พฤติกรรมของพระเลยนะคะ